พูดถึงเรื่องของผักจะพาไปดูผักผลไม้ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์กันหน่อย
คุณเคยเห็นแตงกวาเนี่ยใหญ่สุดก็ประมาณแค่นี้
แตงกวาแตงกวานะประมาณแค่นี้
คุณดูแตงกวาลูกนี้น้ำหนักเกือบสองกิโลกรัมค่ะ

ใช่ไหมใหญ่มากเขาบอกน้ำหนักเกือบสองกิโลกรัมอะคุณ

เออเขาคาดว่าน่าจะเกิดจากการที่ใช้ปุ๋ยผิดสูตร ฮะ ปุ๋ยผิดสูตร แล้วมันใหญ่
คุณใช้ปุ๋ยสูตรอะไร สูตรสูตรเร่งโตหรือยังไง สูตรคูณหรือยังไง มันทวีคูณขึ้นขนาดนี้ อยากรู้เลยอะ
ปลูกเอาไว้กินในครอบครัวนะคุณปลูกแตงกงแตงกวาเนี่ยเอาไว้กิน

คุณวิกิจผินรับเจ้าของแตงกวายักษ์

ทั่ว ไปที่เรา เคยทาน กันนี่แหละตั้งแต่ปลูกเพาะเมล็ดเนี่ยก็อายุ
น้ำหนักของแต่ละลูกเนี่ยปกติแล้วอยู่ที่ยี่สิบห้ากรัม
แต่พอปลูกรุ่นที่สองเขาทดลองใส่ปุ๋ยชนิดหนึ่งลงไปในดิน
เพื่อหวังว่าจะเพิ่มแร่ธาตุอาหารให้กับดิน
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะผลผลิตแตงกวามันออกมาเป็นเนี่ยลูกใหญ่เบอร์เรอแบบนี้
ใหญ่กว่าปกติแล้วเขาก็คือเหลือผลแตงกวาเอาไว้หนึ่งต้น
หนึ่งลูกต้นละหนึ่งลูกใช้คำนี้ต้นละหนึ่งลูกคือไม่ได้เก็บออกมา
เพราะว่าต้องการจะดูว่าถ้าเกิดคุณเก็บลูกเล็กออกมาหมดแล้วเนี่ย
มันจะสามารถใหญ่ได้ขนาดไหนใหญ่ที่สุดได้ขนาดไหน
เขาจะได้เก็บเมล็ดของแตงกวาเอาไว้ทำพันธุ์
ความคิดดีคือเรื่องของเรื่องพอเอาไอ้ลูกอื่นที่เป็นลูกธรรมดาออกไปแล้วเนี่ย

มันจะไปเลี้ยงลูกเดียว เพื่อ ที่จะให้ ลูกเนี่ยมันใหญ่ขึ้น อ๋อมันก็เลย ใหญ่เป็นพิเศษ
ใหญ่ขึ้นอยากจะรู้แล้วคุณดูดิจากลูกเล็กธรรมดา
นี่มันฟักแฟงแตงไทยอะเอาจริงมันใหญ่มาก
ขอใช้ศัพท์วัยรุ่นเลยว่าใหญ่เต็มคาราเบล
เต็มมากเต็มถึงขั้นต้องเอาเนี่ยถุงมาใส่ซ้อนเอาไว้แบบนี้
มันจะแบบตุ๋มลงมาคุณมันหนักมันจะตุ๋มมันจะหล่นลง

คนตังก็ไม่พูดตุ๋ม ก็ดิฉันพูดตุ๋มค่ะ
คือนี่คุณดูปรากฏว่าเนี่ยเขาทิ้งมันไว้ลูกเดียวต่อต้นแบบนี้
ผ่านไปไม่กี่วันลูกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนอย่างที่บอกน้ำหนักเกือบสองกิโลกรัม
และเขาบอกว่าเขาคาดว่าว่า
มันยังมีโอกาสที่จะใหญ่กว่านี้ได้อีก
แต่สีของมันเปลี่ยนไปคล้ายกับสีของแตงไทยด้วย

คือปลูกแตงกวาได้แตงไทยไม่เคยเห็น คือมันใหญ่มากอะใหญ่กว่าปกติถึงสิบเท่าอะ จากยี่สิบกรัมอะเป็นเป็นสองกิโล จริง
คือผลอื่นในลูก อันนี้ก็ แต่ผลอื่นก็ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่แล้วคือเขาก็ต้องเด็ดออกเพื่อที่อยากจะทดลองว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหนเขา

เป็นสาเหตุมาจากที่เขาทดลองการใช้ปุ๋ย

แตงกวาถึงออกมาเป็นแบบนี้
ถ้าอยากรู้ก็รอติดตามในช่วง
เกษตรทำเงินเดี๋ยวก่อน

ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ปุ๋ยสูตรอะไร

มันอาจจะเป็นช่วงในการที่เขาทดลองอยู่

แต่ก็แปลกเหมือนกันไม่รู้สูตรอะไรนะ

ความคิดคุณได้แต่ไม่น่าจะใช้สูตรคูณหรอก